ใจเข้าลึกไปต่อกันที่สาวสวยกันบ้าง

แล้วก็กำลังจะมีผลงานซีรีส์กับไทยรัฐของเราด้วย

ซีรีส์ที่สาวดาวมาร่วมแสดงก็คือ

ร่วมแสดงกับนักแสดงอีกหลายคนเลยทั้งชินชินวุฒินะคะแล้วก็น้องแป้ง
รวมไปถึงน้องอินด้วยนะจ๊ะนะคะแล้วก็นนนี่นนนนช่างเมาส์เลยนะ
เรื่องนี้สาวดาวบอกเลยว่าทุ่มสุดตัวพร้อมกับบอกว่าการมาร่วมแสดงซีรีส์เรื่องนี้
ได้ทำอะไรที่ไม่ได้ทำหลายอย่างเลยค่ะส่วนใครที่อยากเห็นดาวกลับมารับบทนางร้ายที่น่าตบซะละเกิน
ก็คิดถึงไม่แพ้กันนะบทนี้อยากรอลุ้นเหมือนกันว่าจะมีผู้จัดคนไหนเสนอบทแซ่บมาให้ดาวค่ะ
สนุกค่ะสนุกเพราะว่าเพื่อนเยอะแล้วก็ทีมงานน่ารักด้วยแล้วก็
แต่ว่าจริงมาป่าช้าก็ไม่ได้ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่เพราะตัวเองเป็นคนกลัวผี
แอบพกอะไรเบาๆเอาไว้ แค่รู้สึกว่าให้อุ่นใจสบายใจก็พอแล้วพยายามแบบไม่พูดอะไรซีซัวนั่งเฉยๆก็จะอยู่แต่มุมของตัวเอง
มีบางฉากที่ก็โหดสำหรับเราเหมือนกัน
เช่นฉากที่ มันไม่ได้โหดมาก
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แปลกดีไม่เคยเจอ
อย่างเช่นเรื่องของการทำคุณสัยต่างที่ไปทำเสน่ห
อันนี้ไม่รู้มาก่อนเพราะตัวเองไม่ได้ศาสนาพุทธ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ทุกคนอาจจะแบบ

ให้มันเป็นเรื่องราวที่เป็นซีรีส์ให้เกิด comedy ขึ้น

น้องดาวบอกว่าแฮปปี้ตามภาษาสาวโสดค่ะ
ช่วงนี้ก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็เพื่อนนะคะ
ส่วนเรื่องหนุ่มถ้าใครจะเข้ามาตอนนี้
เอาเป็นว่าโสดไม่สนิทหรอกค่ะ

สบายนะเพราะว่าดาวสวยขนาดนี้ดาวยังโสด ค่ะ
ใช่ตัดภาพมาที่เชอรี่จะโสดก็ไม่เป็นไร

วยแล้วโสดแล้วขาดแต่รวย
วันนี้เจอกัน วันนี้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะ
จะรวยหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ